จะปั่นจักรยานไปคอยดูเขาครับกลัวจะเป็นลม
อะไรฮะ ไขมันอุดตันในเส้นเลือด ครับ ถ้าเขาเป็นนี่คือจะนอนนอนแบบอย่างเงี้ยครับอยู่ประมาณ สองถึงสาม วัน อาการวันนี้ถือว่าเป็นอาการหนัก
หนักครับเพราะทุกที

ตอนนี้เป็นจนเดินไม่ได้เลยครับ
ผมอยากให้แม่หายเร็วครับ

และผมสัญญาว่าจะไม่ดื้อไม่สนไม่รั้นแล้วครับ
สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า และ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power
รสชาติดีมีประโยชน์สตาร์อินฟินิตี้คุณภาพเต็มเต็มขวด
สวัสดีครับนะฮะกล่าวสวัสดีกับคุณผู้ชมทั่วประเทศเลยนะครับที่กำลังเปิดรับชมไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้อยู่นะครับ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีแบบนี้นะครับ
ที่ไม่ต้องร้องดีที่ไม่ต้องร้องเพราะเพียงแต่ร้องให้ถูกเนื้อเพลงทั้งหมด
สิบเพลงรับไปเลยหนึ่งล้านบาท
เพราะเราคือร้องได้ให้ล้านลูกทุ่ง

ไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะครับถ้าคุณยังสู้ชีวิต
ส่งเรื่องราวของคุณเข้ามานะครับเดี๋ยวเราจะติดตามคุณไป
และคัดเลือกคุณมาออกในรายการของเราเพียงต้องการหัวใจนักสู้
และความจำเนื้อเพลงให้ได้เท่านั้นเอง
ก็เหมือนนักสู้ชีวิตคนล่าสุดของเรานะครับน้องผักบุ้ง
ก็เป็นอยู่ในช่วงวัยรุ่นนะครับอายุเพิ่งจะยี่สิบนะครับ
ก็มาทำหน้าที่เป็นนักสู้ชีวิตนะครับประสบอุบัติเหตุจากรถจักรยานยนต์
ก็ทำให้ต้องใส่เหล็กเอาไว้ที่ขา
ขาดามเหล็กไว้นะคะก็ยังไม่แน่ใจว่าเหล็กที่ขาเนี่ย

หรือว่าจริงแล้วต้องเอาออกนะคะ

จะเรียกได้ว่าแหมกึ่งเป็นภาระครอบครัวก็ว่าได้
พรบจ่ายให้ในช่วงที่ประสบบัติเหตุคือค่าผ่าตัดเอาดามเหล็กเข้าไป
แต่ปัญหาก็คือเวลาจะเอาออกมันต้องใช้เงินเหมือนกัน
แต่ว่าตอนนี้ไม่มีใครมาจ่ายให้แล้วต้องเอาออกเองนะครับ
ก็เลยต้องการหกหมื่นบาทในการเอาออก
วันนี้เขาต้องการแปดหมื่นบาทนะครับที่เหลือจะได้เอาไปเป็นทุนนะครับ
ตอนนี้เขาได้ไปแล้วนะครับสองเพลงด้วยกันนะครับ
รับไปแล้วตอนนี้สองหมื่นบาทวันนี้เขาจะมาเป็นนักสู้ชีวิตกันต่อ
มาพบกับเขาเลยนะครับน้องผักบุ้งนะครับ
หนุ่มขาเหล็กผู้ไม่ยอมแพ้ต่อชะตากรรมครับ
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ สวัสดีครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
สวัสดีครับ

เป็นครั้งที่สองแล้วนะคะต้อนรับผักบุ้งด้วย
มากับครอบครัวเช่นเดิมนะคะมีคุณพ่อมีน้องสาวแล้วก็มีคุณลุง

สวัสดีครับ

พี่เป๊กขอเก้าอี้กับบังมาก่อนเลยก่อนจะคุยกัน

เดินก็ไม่สะดวกเท่าไหร่นะคะยกขายังไม่พ้น
ขาไม่ไม่พ้นพื้นนะครับแล้วก็เจ้าตัวบอกว่าเวลาเดินก็เจ็บด้วยนะครับ
อันนี้ก็น่าจะมาจาก เหล็กแล้วล่ะ
เพราะว่าสามปีผ่านไปเนี่ยกระดูกน่าจะประสานหมดแล้ว
ผักบุ้งเดิมทีเนี่ยตอนที่ผ่าเสร็จใหม่หายใหม่เดินอย่างนี้เลยไหมหรือว่ามันแย่ลง
เดินไม่ได้ครับแตะพื้นแล้วเจ็บเลย

นี่ก็ในส่วนของผักบุ้งเพราะครั้งที่แล้วเราคุยกันไปบ้างแล้วล่ะแต่ทีนี้คุณแม่เป็นอะไรครับผักบุ้ง
เป็น เลือดเลี้ยงสมองไม่พอครับ

นานกี่เดือนกี่ปีกันที่คุณแม่เริ่มเป็นมาเนี่ย

เหตุที่เลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอนี่คืออะไรฮะมาจากอะไร

รับจ้างบรรจุบรรจุใส่ถุง

หมอเขาบอกว่าอาจจะเกิดจากสาเหตุนี้เหรอ

สูดเข้าไปทุกวันทุกวันทุกวัน
ต้องหาหมอบ่อยขนาดไหนเดือนนึงต้องหาหมอกี่ครั้ง

ไปอยู่ที่โรงพยาบาลกี่ชั่วโมง

ก็ประมาณวันเต็ม

ตรวจแล้วก็รับยาก็ประมาณวันหนึ่งเลยครับ
วินิจฉัยโรคข้างต้นเลยมาจากการ ทำงานนี่ไหมฮะ
เขาบอกสาเหตุมันจะไม่ใช่อันนี้โดยตรงคือ
น่าจะเป็นจากไขมันนะครับ

ครับไขมันทำที่ไปเกาะตามช่องเส้นเลือด
พวกคอเลสเตอรอลอะไรอย่างนี้ตามภาษาแพทย์

เห็นอันนี้คือไขมันในเส้นเลือดไปอุดตัน
อันนี้ก็มีสาเหตุมาหลายอย่างหนึ่งกรรมพันธุ์ก็ได้
แล้วเกิดจากการกินอาหารก็ได้
คุณพ่ออาการนี้ส่งผลอะไรให้กับภรรยาบ้างคะ
ถ้าเขาเป็นนี่คือจะนอน
ถึงสามวันเขาจะลุกไปไหนไม่ค่อยไหวครับ

แล้วเวลาเป็นอย่างนี้เคยถามคุณหมอไหมว่าจะเกิดอันตรายหรือเปล่า

หมอบอกว่าค่าใช้จ่ายมันสูง

อะไรเล็กเข้าไปใส่ก้านสมองอะไรเนี่ย

ครับให้มันกว้างขึ้นนะครับ
เราก็รักษาไปตามตามกำลังทรัพย์เรา คือเป็นอย่างเงี้ยแล้วเราทำไงคุณพ่อรอให้หายเองเหรอคะ ครับ
ก็กินยาครับขยายเส้นเลือด
เป็นทานยาขยายเส้นเลือด ใช้เวลาเท่าไหร่ถึงจะลุกกลับมานั่งได้อีก ครับ
ช่วงแรกที่เขาเป็นนี่เขาจะฟื้นตัวอยู่
ประมาณประมาณวันหนึ่งเขา ก็จะดีขึ้นนะครับแต่ช่วงหลังนี่เขาจะ สองถึงสาม ค่ะ

อดเลือดไปแล้วครับยาจะทานได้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
เวลามีอาการก็ให้ทานเข้าไป
การก็คือมันตันมากก็คือเลือดมันฉีดขึ้นไปที่สมองไม่ได้
คุณพ่ออย่างนี้คือในระยะตั้งแต่เป็นมาเนี่ยเริ่มถี่ขึ้นไหมคะ
เริ่มถี่ขึ้นแล้วครับเนี่ย ทีแรกเขาจะเป็นประมาณ สองถึงสาม ปีที่แล้วฮะ
มันจะเป็นช่วงห่างประมาณสักสามเดือนสี่เดือนเป็นที
ตอนนี้ชักอยู่ประมาณสักเดือนเดือนกว่าแล้ว
ถี่ขึ้นก็คือคล้ายตันเร็วขึ้น
ถ้าอย่างนี้ตีบเลยก็จะส่งผลให้เป็นอาการอำมพลึกอมภาษณ์ได้หรือเปล่า

เอาแล้วอย่างนี้เราทำยังไงอะคะค่ารักษาหมอบอกไหมว่ากี่บาท
ไม่ได้บอกครับ คือที่ไป หาหมอนี่ก็อยู่ในโครงการสามสิบบาทนี่ครับ ค่ะ

ก็ให้ยาแค่บรรเทาอะครับ
แล้วอย่างนี้ภรรยาปกติทำงานอะไรอยู่คะ
เมื่อตอนสามปีเขาก็กรอกถ่านกรอกถ่านอย่างที่ลูกชายเขาบอก
ค่ะแล้วนะตอนนี้คือทำอะไรได้บ้างคุณพ่อ
ตอนนี้เขาก็รับจ้างเก็บพวกพริกนะครับ

ผักบุ้งเวลาเห็นแม่เป็นอย่างนี้แล้วผักบุ้งรู้สึกไง

ว่าแม่ทำไมถึงต้องเป็นแบบนี้ด้วย

แม่รักผักบุ้งขนาดไหนผักบุ้ง
มากครับขนาดตอนที่ผม รถล้มมาแม่ร้องไห้กรี๊ดมาเลย
พูดอะไรกับผักบุ้งวันที่ผักบุ้งรถล้ม

แม่บอกไม่เป็นไรนะลูก ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวแม่จะรักษาหนูให้หายเองแม่เขาว่างั้นนะ
พอแม่เขาพูดงั้นแล้วผักบุ้งเป็นไง?

แล้วตอนที่แม่เขาเป็นมีอาการอย่างนี้ผักบุ้งพูดอะไรกับแม่บ้าง
ผมก็บอกว่าให้แม่สู้กับมันครับ
อย่าท้อยังไงแม่ต้องหาย

ห่วงสุขภาพแม่ครับ
แม่เขาสุขภาพไม่ค่อยดีบางทีไปเก็บพริกผมก็
จะปั่นจักรยานไปคอยดูเขาครับ
กลัวจะไปล้มไปอะไรฮะ

ในใจเราที่เราคิดอยู่ว่าแบบ
ถ้าทำได้จะทำให้แม่มีอะไรบ้างมีกี่อย่าง
ก็อยากจะรักษาแม่ครับ
แล้วก็อยากที่สำคัญเลยผมก็

อาการวันนี้ถือว่าเป็นอาการหนักไหม
หนักครับเพราะทุกที

ตอนนี้เป็นจนเดินไม่ได้เลยครับ
ตอนนี้แม่มานั่งอยู่ตรงนี้ไม่ได้หรอก
สัญญากับแม่สิว่าอยากทำอะไรให้แม่บ้าง

ผมอยากให้แม่หายเร็วครับ

และผมสัญญาว่าจะไม่ดื้อไม่สนไม่รั้นแล้วครับ
ก็เวลาผู้ใหญ่เขาว่ากล่าวอะไรเนี่ย

เขาก็ย่อมเห็นมาก่อนเขาก็ด้วยความเป็นห่วง

ให้ลูกได้ดีนะครับ
ที่ผ่านมาผักบุ้งคงได้บทเรียนแล้วก็ประสบการณ์แล้วล่ะ

ก็เป็นอีกหนทางหนึ่งที่จะต้องสู้กันไป
ซึ่งเวทีนี้สู้ได้เลยอย่างเต็มกำลัง
ไม่ต้องแบ่งไว้แบบครึ่งกลาง
เวทีนี้คือทุ่มไปได้ทั้งตัวเลย
ในการสู้ครั้งที่แล้วสู้มาแล้วสองเพลง

พี่อยากให้ผักบุ้งตั้งใจและไม่ประมาท ครับ

แม่รออยู่พ่อรออยู่น้องรออยู่

ทุกอย่างล้วนเป็นความหวังอยู่ที่ตัวเอง
สมัยก่อนอาจเคยทำอะไรผิดพลาด

นับตั้งแต่บัตรนี้ เอาไหม
ถ้าถึงเวลาต้องใช้ถึงเวลาที่อุ๊ยเพลงนี้เราไม่ถนัดแต่ว่าเราจำเป็นจะต้องสู้จะต้องเล่นต่อก็ใช้ตัวช่วยได้เลยนะครับ
พร้อมนะครับผักบุ้งเอาละครับถ้าพร้อมแล้วมาถึงเพลงที่สามครับเพลงนี้มูลค่า สี่หมื่น บาทอินโทรเพลงที่สาม มาได้เลยครับ
มาแล้วค่ะอินโทรเพลงที่สามมูลค่า สี่หมื่น บาทผักบุ้งบอกพี่มาเพลงนี้ เป็นไง

เกษมคมสรร ได้สักกี่เปอร์เซ็นต์ยี่สิบ

น้อยมากไม่พอแน่สำหรับการจะร้องเพลงนี้โดยที่ไม่ผิดเลย นะครับแสดงว่าไม่ถนัด

เอาละตอนนี้มีอยู่แล้วสองหมื่น ถ้าไม่อยากร้องไม่อยากแข่งต่อก็หยุดก็รับสองหมื่นนะครับ
ก็ไม่พอไปเอาเหล็กออกแน่นอน
บุ้งต้องตัดสินใจให้ดีนะครับ
ผักบุ้งครับ ผักบุ้งจะสู้หรือจะหยุดครับ

แผ่นป้ายเลือกใช้ได้สามแผ่นป้าย
สำหรับเพลงนี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ถ้าเปิดออกมาแล้วมันโอ้โหยังไม่พอ

จนครบสามแผ่นแล้วเอาตัวช่วยทั้งหมดมารวมกันได้นะครับ
ก็ขอให้โชคดีนะครับกับการเลือกตัวช่วย
เพราะว่าเป็นทางเลือกเดียวทางออกเดียวของนักสู้ชีวิตของเราวันนี้นะครับ
แผ่นที่หนึ่งถึงแผ่นที่หกนะครับ
ผักบุ้งครับแผ่นไหนครับ
เลือกแผ่นที่หกครับ
เลือกตัวช่วยแผ่นที่หกนะครับ

ร้องผิดได้หนึ่งคำครับ
มันพอไหมกับการที่จะต้องผ่านเพลงนี้ไปให้ได้

แต่ว่าเรายังเหลืออีกสองแผ่นป้ายผักบุ้ง นะ

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ครับ ไม่ใช่เหรอ ทำไม

ใจวิว

ครับ วันนี้ ผักบุ้งมาทำ เพื่อแม่ ที่ทำอยู่
เนี่ยมันดีมากดีกว่าทุกสิ่ง

ผักบุ้งต้องตึกตองดูให้ดีนะ อย่าเสี่ยง ทำไมผักบุ้งถึงตัดสินใจว่าจะไม่ใช้ตัวช่วยไหนเล่าให้พี่ฟังครับ

ก็ อาจจะได้อยู่ครับ ผิดคำเดียวอาจจะได้อยู่
แน่ใจนะครับ ผักบุ้งหายใจลึกหายใจเข้า
พูดว่าแม่ครับผมรักแม่ดัง

ดี
นี่แหละและสิ่งที่กำลังจะทำต่อไปเนี่ยคือทำให้แม่

ถ้าผักบุ้งมั่นใจว่าผิดคำเดียวและผักบุ้งจะทำมันไปได้ผ่านมันไปได้
พี่จะเคารพในการตัดสินใจของผักบุ้ง
พี่จะถามผักบุ้งว่าเมื่อกี้ที่ตอบป่านุ่มไป
ผักบุ้งตัดสินใจอย่างแน่วแน่แล้วหรือว่าไม่ชัวร์

ขึ้นมากอดพี่เขาทีนึงเร็ว

มากอดกันพูดอะไรก็ได้ตอนนี้
อดกันแน่นลูกเป็นตัวแทนพี่น้อง
เพราะว่าแม่มานั่งตรงนี้ไม่ได้รักพี่ผักบุ้งขนาดไหน
ตะโกนเหมือนที่เขาตะโกนบอกแม่เลย
รักมาก อ้าวโอเคไป
ไม่ครับ

กับพ่อไหม ไม่ครับ
อยากบอกรักไหม บอกได้ บอกครับ รักพ่อครับ
พ่อ รักผักบุ้งไหม รักครับ
พี่รักผักบุ้งพี่เป๊กรักผักบุ้ง ป๋าหนุ่มรัก ครับ
ผักบุ้งไหม รักครับ ทุกคนในนี้รักผักบุ้งไหม
ถ้ารักคุณแม่ต้องอยู่กับเรานานยิ่งอยู่นานยิ่งได้เงินเยอะการได้เงินเยอะจะดีสำหรับเราและกับคุณแม่ด้วยถูกไหมครับ
มาลงมาก่อน

เอาละครับนักสู้ชีวิตของเรานะครับมาถึงเพลงที่สามนะครับตัดสินใจใช้ตัวช่วยเปิดไปแล้วหนึ่งตัวได้ร้องผิดได้หนึ่งคำนะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าในเพลงนี้นะครับน้องผักบุ้งร้องผิดหนึ่งคำจะถือว่าไม่ร้องผิดและผ่านเพลงที่สามรับเงิน สี่หมื่น บาทนะครับ
มาถึงเพลงที่สามนะครับเพลงนี้มูลค่า สี่หมื่น บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สามเพลง มาครับ

นหากเธอได้อ่านจดหมา
จบลงแล้วทำลายเผาจดหมายก็ตามใจเธอ
อย่าเก็บเอาไว้ ให้แฟนน้องมาอ่านเจอ
ภาพถ่ายลายเซ็นอย่าเพ้อให้เขาเจอ
จะหวาดระแวง
ฉันไม่มีหรอกคำอวยพร ไม่มีแม้คำหวานชมบางอ่อนให้มันกินแน่
อย่าได้กังวล คนจนที่กินข้าวแกง ไปเถิดไปกินของแพงนอนหุ้นใบแดงให้มันสาใจ
ภาพถ่ายจดหมายของเธอที่มี ขอส่งคืนคนดีรับรองไม่มีอะไรเสียหา
ย หลังภาพเลอะเลือนเปรียบเหมือนลายเส้นตกไป ฉันจูบน้ำตาชลายโปรดอภัยเถิดนะควันตา
นี่แหละเป็นฉบับสุดท้าย จะไม่ขอวุ่นวายตามสบายเถอะดงทงา ไม่
มีอะไร มอบให้ในวันวิวาห์ขอให้โชคดีเถิดนา ขออำลาเธอด้วย เสียงเพลง
เป็นโรคสมาธิสั้นครับ เรียนต่อไม่ได้แล้วพ่อแม่ไม่มีเงินส่งด้วย อ๋อ
เวลาครูสอนอะไรนี่ก็ไม่ค่อยจำเท่าไหร่
ครับไม่ได้อะไรเลยจนป่านนี้ลายมือเขายังเป็นไก่เขียอยู่เลยครับ
การที่เอาเหล็กออกจากขาเนี่ยหกหมื่นสมมุติว่าวันนี้ไม่ได้มารายการร้องได้ให้ล้าน
หรือว่ามาแล้วได้ไม่ครบวางแผนยังไงกับขาเรา
ก็ต้องปล่อยมันเป็นไปตามกรรมอะครับ ถ้าได้ไม่ครบอะ

ลูกทุ่งสู้ชีวิต